ต่อที่เรื่องของความอยู่รอดของเกษตรกรไทยชาวนาไทยกันบ้างนะครับ
ในพื้นที่ของทุ่งกุลามร้องไห้นะครับ
ที่ร้อยเอ็ดครับเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนื่องจากว่าไม่สามารถจะปลูกข้าวนาปลาในช่วงของหน้าแรงแบบนี้
เขาไปปลูกพืชใช้น้ำน้อยแล้วก็ส่งไปขายในพื้นที่ภาคอีสานได้จำนวนมากนะครับ
มีรายได้ต่อเดือนประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
เปลี่ยนทุ่งนาเป็นสวนผักบุ้งทำกิน
ด้วยการจัดสรรแปลงนาขนาด สิบสาม ไร่ออกเป็น แปด แปลง
ซึ่งเป็นพื้นที่ของวัดป่าทุ่งกุลาเฉลิมราช
ให้ชาวบ้าน สามสิบ ครัวเรือนของหมู่บ้านโพนตูม
ตำบลทุ่งทอง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ได้ทำการเกษตรหารายได้ในฤดูแล้ง
อย่างสมรชัยพิมพ์อายุ ห้าสิบเก้า ปี
หนึ่งในเกษตรกรผู้ร่วมโครงการ

เริ่มด้วยการจับฉลากได้พื้นที่หนึ่งงาน
ทำร่วมกับชาวบ้านอีกสองคน

และนี่ก็เป็นรอบของการเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งที่สองแล้ว

งามเสมอกันได้พันยี่สิบโล ได้ตันยี่สิบโล ได้โลแปดบาท แปดบาทค่ะ ช่วงนั้น ค่ะ อืม จักบาท โลสิบแปดบาท อ๋อช่วงนั้นแปดบาท แล้วเทื่อนี้
เขาเจ้าว่าสิให้เราราคาจักบาท สิบสี่บาท สิบสี่บาทค่ะสิบสี่บาท แต่ผักมันก็เพิ่งเพิ่งลกเพิ่งเพิ่งเพิ่งลกได้ร้อยสิบสิบห้าโล นี่มื้อแลงก็สิลกอีกค่ะ
แต่ละเทื่อเพิ่นเอาแปดร้อยโล

ลกเจ้าละร้อยละร้อยถ้าแปดคนก็แปดร้อย

สิ่งที่สมรและเกษตรกรผู้ร่วมโครงการต้องทำ
คือการเตรียมดินใช้ปุ๋ยอินซีหวานเมล็ด
และคอยรดน้ำดูแลเอาใจใส่
เป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน
รอให้ผักบุ้งมีความสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า มิลลิเมตร
เพื่อนำไปจำหน่ายทั่วภาคอีสานค่ะ
เฉพาะภาคอีสานใช่
แต่ถ้าถ้าถ้าจะเอ่อเนื่องจากว่าเรามีหลายภาค

ผักบุ้งเป็นผัก ทั่วไปที่สามารถปลูกได้
แล้วก็ขึ้นง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ
เราจะมองว่าเป็นภาคอีสานโดยรวมทั้งหมด
ซึ่งก็สามารถที่จะได้วันละ ห้าร้อย กิโลนี่
ก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นประโยชน์มากๆแล้วค่ะ

ดำเนินโครงการตามโมเดลประชารัฐ
ปลูกผักกลางนาทุ่งกุลายิ้มได้
ปลูกผักที่ได้มาตรฐาน
ก็จะเท่ากับว่า สี่ถึงห้า เดือน
ที่เป็นหน้าแรงก่อนถึงช่วงนาปี
เกษตรกรจะมีรายได้กว่า ห้าพัน บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน
และสามารถปลูกผักที่เป็นรายได้เสริม
ควบคู่ไปกับการทำนาได้ด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน